คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมกลับไปติดตามบรรยากาศการประชุมรัฐสภานะคะ
คาดว่าอีกสักครู่เดียวค่ะคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัษฎรครับ
แล้วก็จะได้มีการกล่าวสรุปแล้วก็หลังจากมีการนับคะแนนกันเสร็จสับเรียบร้อย
ทบทวนเรื่องของคะแนนแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยนะคะจากการประชุมสภาค่ะ

คือต้องมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คือนับตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไป
ซึ่งผลการลงคะแนนของ พวกเรานะครับการนับคะแนนปรากฏว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ ห้าร้อย คะแนน
นายธนาธร นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้สองร้อยสี่สิบสี่คะแนน
งดออกเสียงสามคะแนนครับ ก็ตามกฎหมายก็ ต้องถือว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้รับคะแนนเสียง
มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้ว
จึงถือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับเลือกตามมติของรัฐสภา
ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
วาระต่อไป เรื่องอื่นๆ ไม่มีนะครับ
ผมขอถือโอกาสนี้ ขอบพระคุณท่านประธาน
วุฒิสภา
ขอบคุณ เพื่อนสมาชิกรัฐสภา

แล้วก็ขอบคุณน้องๆสื่อมวลชน
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามงานของเรานะครับ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าที่นายกรัฐมนตรีค่ะได้คะแนน ห้าร้อย ต่อ สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง แล้วก็งดออกเสียง
ก็เอาเป็นว่าปิดประชุมเรียบร้อย

ประธานรัฐสภาก็ประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหคะแนนนี่ เป๊ะกับไทยรัฐทีวีเลยนะคุณเขียนมาสอน

คือเราก็นับแบบเป๊ะตามตามสดค่ะตาม
ชมท่านที่เขาโหวตกันดีกว่าฮะเราก็นับจากเขานี่แหละครับ
ใช่ค่ะเรานับเป๊ะตามการถ่ายทอดสดนะคะ
ของทีวีรัฐสภาในบรรยากาศการประชุมนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา ห้าร้อย เสียงนะคะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสองร้อยสี่สิบสี่เสียงค่ะ
งดออกเสียงสามเสียง
นะคะ ครับก็ จากนี้ไปพลเอกประยุทธ์ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัย ค่ะ
ภาระหน้าที่ในการดูแลบ้านเมืองก็ต้องดำเนินการต่อ
คุณธนทรเองก็ต้องมีภาระหน้าที่ในฐานะที่เป็นสอสอ

เป็นหัวหน้าพักอนาคตใหม่รวมทั้งสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับ
เสียงที่งดออกเสียงเนี่ยคุณชวนคุณพรเพชรในฐานะประธานและรองประธานรัฐสภา
อีกคนนึงคือนายสุริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสภูมิใจไทยสสเขตจากจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะพักภูมิใจไทยเสียโต้ง
ทีนี้ก็ต้องไปจับตาดูทางภูมิใจไทยกันต่อด้วยนะครับท่านผู้ชมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
การโหวตสวนมติพรรคแม้จะงดออกเสียง จะเพราะอะไรหรือว่าจะมีอะไรต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะอืม
ไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ก็จบไปพร้อมกับที่ประชุมรัฐสภาเลยไหมฮะ